ก็ตอนเช้าเป็นการแต่งงานแบบพิธีคริสต์นะคะ เพราะว่าชากับทางครอบครัวเป็นแคทอลิกค่ะ ใช่ ก็
ก็ราบรื่นไปได้ดีค่ะ
ตื่นเต้นมาก คือจะบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย แบบว่าศูนย์ชั่วโมง
ไม่มีเลยการแบบแอบวืดหลับก็ไม่มีก็คือไม่ได้นอนเลยค่ะ
นอนไม่หลับ รู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ย คือเราอะถึงถึงเตียงตอนตั้งแต่สามทุ่มสองทุ่มครึ่งกะจะแบบนอนเร็ว
แล้วก็กลายเป็นไม่ได้นอนเลย เลยใช่ ช่วงที่อยู่ในพิธีอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะณตอนนั้นคือความรู้สึกซึ้งหรือว่ายังไงคะ
รู้สึก รู้สึกรู้สึกแบบว่าวันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับเรามาก ๆ
แล้วก็ยิ่งเห็นแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมารวมตัวกันที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ คือมันเป็นวันที่น่าจดจำที่สุด
หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตชาก็ว่าได้ค่ะ
ก็รู้สึกรู้สึกตื้นตันมาก
ตั้งแต่อยู่ในรถตั้งแต่รอแบบว่าอยู่ในรถที่จะเดินเข้าไปในโบสถ์
ก็ขนลุกอะมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกอะค่ะ
พอถึงตรงนั้นแล้วแล้วมัน มันมันตื้นตันไปหมด

เหมือนอยู่ในหนังโรแมนติกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
ส่งลูกสาวไปกับเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกรู้สึกดีอะมันมันโรแมนติกมากเลยอะค่ะ
ก็รู้สึก ก็ตื้นตันและดีใจ
เมื่อคืนก็ตื่นเต้นนอนไม่หลับเหมือนกันนะครับแล้วก็

เพราะว่ามีบรรยากาศก็เล็ก

เป็นคนในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในในงานช่วงช่วงเช้านะครับ
ก็อบอุ่นดีแล้วก็ รู้สึกว่า
ตื้นตันด้วยแล้วก็ความจะต้องมีความรับผิดชอบ

ก็ให้คำมั่นตอน ตอนที่อยู่หน้าบาทหลวงบาทหลวง

ให้คำมั่นอยู่แล้วว่าจะรักกันแล้วก็ให้ความซื่อสัตย์

เช่นกันค่ะก็คือไม่ใช่แค่เขาดูแลเรา

ก็เชื่อว่าชีวิตคู่เนี่ยเราจะต้องช่วยกัน
ไม่ใช่แบบหวังที่จะให้เขาดูแลเราอย่างเดียวค่ะ
ต้องช่วยดูแลกันในทุกๆเรื่อง

เหมือนสมมุติว่าเขาไม่สบายใจอะไรมา
เรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องอะไร
ก็อยากให้รู้สึกว่าตั้งแต่นี้
ก็จะมีเราที่เป็นที่พักพิงของเขาอะค่ะ ผู้ใหญ่ให้พรยังไงบ้างคะแม่แพร แม่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงลูกสาวมาถึงวันนี้ลูกสาวมาโรงเรียนอะไรเงี้ย แม่ฝากฝังยังไงบ้างคะ

ไม่ได้พูดอะไรมากอะค่ะก็คือแบบ

ไม่แพ้กับเราไม่แพ้กันเลยอะค่ะ

แหละว่าแบบคุณแม่เขาก็

ไปเปราะหนึ่งที่แบบมี

ขอให้ ใช้ความอดทนนะ
แล้วก็ให้อภัยกัน

ที่ดีแล้วก็รักกันไป ตลอดไป

ก็แค่บอกให้ให้รักกันไปตลอดนั่นแหละ ความรักของ

ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ดีปกติดีแล้วก็ ก็สามปีแล้วนะ นานพอสมควรแล้วก็พิสูจน์อะไรได้ได้หลายๆอย่างแล้วครับ
หลายเรื่องนะ คือเราก็เจออุปสรรคอะไรมากันเยอะ เอ่อ ก็เหมือนกับทุกคู่
แหละค่ะการที่เรามาถึงจุดนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่าย เราก็ลองผิดลอง
ถูก แล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกัน จนเรารู้สึกว่า คือมัน
รู้สึกเองอะว่าเนี่ยคือคู่ของเรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้ได้ตลอดไป
แล้วก็พร้อมที่จะเจอปัญหาใหม่ๆพร้อมกันอีกในอนาคต

มีเหตุการณ์อะไรที่เรามั่นใจในตัวคุณวาวคะว่าเขา
เป็นสามีที่ดีของเราแบบสามีเป็นพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ไม่มี ก็
คือตัวเขาเองเขาเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว
ชาก็มีหลาย ๆ moment ที่ชาแบบเห็นเขาอยู่กับเด็กกับลูกๆเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนอบอุ่น
เป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นภาพเนี้ย
ในชีวิตครอบครัวของเราเองบ้าง

ถ้าเราแบบวันหนึ่งเรามีครอบครัวด้วยกัน

อืม ก็แต่งงานกันแล้วอะเนาะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นปะคะ ค่ะ ของเราล่ะครับมีความ ไว้ความในใจ อยากบอกอะไรกับเจ้าสาวบ้าง อืม
จะบอกว่าสัญญาจะดูแลกันตลอดไป
ก็จะทำหน้าที่สามีและก็หัวหน้าครอบครัวให้ให้ดีที่สุด ก่อนหน้านี้เห็นมีครอบครองใช้ชีวิตครอบครัว ครับผม

ถ้าจะแต่งงานในโบสถ์คาทอลิกเนี่ย
จะต้องที่โบสถ์เนี่ยเขาบังคับว่าจะต้องผ่านการอบรม

ซึ่งเป็นเป็นปกติอยู่แล้วครับผม

น้ำชาล่ะคะ คือหลังจากนี้ต้องแบ่ง part ใน การทำงานในวงการด้วยแล้วก็ กับการดูแลยังไงบ้างคะ อืม

การที่เราแต่งงานกันมันเป็นเหมือนการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่ได้คบกันในฐานะแบบแค่แฟน
เรามองอนาคตร่วมกันนั่นคือจุดที่เราตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน

ถ้ามีผู้ใหญ่ให้โอกาสชามาเล่นละคร
หรือว่าทำอะไรในวงการช่าก็ยังเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ไปไหน
ค่ะ เราโอเคใช่ไหมคะ

ตอนจะแต่งก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องเจออะไร

แล้วก็อาชีพเขาแต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับของผมของผมก็

ปีที่ผ่านมาตาม สองครั้งไม่เคย
ได้ไหม ครับ ไม่เคยไปเลยอะเพราะว่าแบบงานเราเยอะมาก
แล้วก็เวลาเขาไปเขาไปแบบสองอาทิตย์ บางทีเกือบเดือนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็มีเคยไปแบบครั้งสองครั้งไปสามวันอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินไปดูแลค่ะ ค่ะ ขอ อนุญาตถามเรื่องสินสอด สินสอด ค่ะ

ใช่ค่ะ ฝ่ายชายเตรียมอะไรยังไงให้บ้างบอกได้ไหมคะ อืม

ตามความเหมาะสมครับแต่ขอเก็บไว้เป็นทาง
เรื่องทางจิตใจดีกว่าแทนที่จะไม่ไม่อยาก

ขอสักประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน
ก็คิดว่าภายในภายในปีสองปี
ครับนี่คือ
เดี๋ยวจะ วิ่งตามลูกไม่ไหว น้องตาก็

โห ที่ไหนคะ มีไหมคะ ค่ะ ไป
ผม plan เรื่องฮันนีมูนเพราะว่าให้ให้ชา plan เรื่องงานแต่ง

ไปสองสามค่ะ ไปดูใน
เราไปแบบลุยๆเนาะคนอื่นเขาไปแบบโรแมนติก

แล้วก็หลายๆคนที่ไปมาเขาก็บอกว่าสวย

ก็ธีมงานก็จะเป็น
มีความป่าป่าดอกไม้ป่า

เวทมนต์อะไรแบบเนี้ย

ซึ่งคอนเซปต์เนี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่

มันดูแบบป่าๆนิด
แล้วดอกไม้ก็จะจัดแบบที่ไม่ได้ดูเป็นทางการขนาดนั้น
แต่ก็จะมีความคลาสสิก

อะเปิดโอกาสโปรโมทซิงเกิลใหม่

นี่คนอื่นอาจจะได้ฟังแล้วแต่ว่าพี่วาวเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ฟังเลยก็
ก็เป็นซิงเกิลของชาที่ทำขึ้นมาเพื่อมอบให้พี่วาวค่ะ

ทราบเดี๋ยวนี้เลยครับ ไหนๆถามแล้วใช่ค่ะเป็นเพลงที่เพลงที่ดีอยากให้ลองฟังกัน
คุณวามองแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์เลย ไม่เซอร์ไพรส์
แหละตอนเนี้ย ค่ะ จดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ ยัง เมื่อไหร่คะ

เพิ่งงานแต่งเพิ่งเสร็จไปเมื่อเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ค่อยเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับ

คือที่แต่งกันก็คือเหตุผลเดียวเลย
ก็คือเรามองอนาคตด้วยกัน
แล้วก็อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกัน
แล้วก็ที่แน่ๆก็คือความรักเพียวๆเลย
ที่เราอยู่ถึงมาถึงจุดนี้ได้เราก็เจออะไรมาเยอะ
ไม่ได้แบบเรียบง่ายอย่างที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจ
หรือไม่ได้เข้าใจแบบนั้น ค่ะ

เรื่องเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับแบบกระดาษหรืออะไรแบบนี้
เรายังไม่ได้แบบไปถึงตรงนั้นอะไรขนาดนั้น